การเดินทางกลับกันบ้างดีกว่าค่ะจากสงกรานต์หลากหลายจังหวัดตอนนี้ทยอยเดินทางกลับเข้ามากรุงเทพแล้วก็กลับภูมิลำเนาหรือว่าบางคนอาจจะเดินทางกลับมาทำงานกันแล้วนะคะเดี๋ยวให้เริ่มต้นที่ปราจีนบุรีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศการเดินทางของหลายๆท่านประชาชนหลายคนนะคะในพื้นที่ปราจีนบุรีค่ะเมื่อเช้านี้รถหนาแน่นบางจุดบางช่วงมีการชะลอตัวนะคะทำความเร็วได้ไม่มาก

โดยเฉพาะบริเวณแยกบ้านดินดำนะคะก็มีรถหลายคันเนี่ยแบบนี้เลยเพราะว่าเป็นจุดที่มีบรรจบกันจากหลายเส้นทางแล้วก็มาจากหลายจังหวัดด้วยไม่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์มุกดาหารนครพนมสกลนครค่ะ ขณะที่ทางหลวงนะคะจะได้มีการเปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรให้ขาออกเนี่ยมีระยะเวลาที่ยาวขึ้นแต่ว่าปริมาณรถที่มีจำนวนมากก็เลยอาจจะยังคงติดสะสมหรืออะไรแบบนี้อยู่นะคะต้องทำใจนิดนึง
ไม่แพ้กัน ก็คือช่วงบริเวณสี่แยกแก่งเลิงจานนะคะ ก็มีรถมาจากหลายเส้นทางเลยไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดนะคะ มาบรรจบกัน แล้วก็ถนนมิตรภาพที่ขอนแก่นก็รถแน่นขนาดแบบนี้เลย เนืองแน่นพอสมควรนะคะ
อะจากภาคอีสานขยับลงไปดูใต้กันหน่อยค่ะปิดท้ายที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีนะคะเห็นบอกว่าวันนี้จะต้องมีการเพิ่มปริมาณเรือข้ามฟากโดยสารให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางออกจากเกาะสมุยด้วยเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยเห็นบอกว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวเยอะมากนะคะใครที่อยากจะเดินทางจากเกาะสมุยออกมา

ครั้งผู้บาดเจ็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด รายและผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดศพนะฮะเราอยากให้เป็นศูนย์เนาะแต่มันก็ยังเกิดขึ้นแบบนี้ยังไงก็ฝากเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยนะฮะเอามาดู